คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเรื่องหนึ่งยิงเหมือนกันครับ
แต่ทีนี้เป็นเพื่อนรักนะเพื่อนรักรุ่นใหญ่
คนนึงเนี่ยเดินไปทักทายอีกคนเดินไปทักทายแล้วกลับมาที่รถ
ปรากฏว่าเพื่อนรักอีกคนเดินกลับมาเอาปืนยิงใส่หน้าอกเฉยเลย

ตำรวจไปจุดเกิดเหตุไปเจอแต่กองเลือด
แล้วก็หยดเลือดเพราะว่าผู้ที่รับบาดเจ็บ

และเชื่อไหมว่าคนเจ็บตอนแรกเป็นอะไรไม่มากนะคุณนะ
แม้ว่าหน้าอกจะมีลักษณะเหมือนเป็นรูเหมือนถูกยิงเข้าไป
แต่คนเจ็บบอกว่ายังไหวยังไหวนะฮะ

ที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เหตุเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยิงกันเองนะฮะ
ตำรวจสพแสนภูดาตพร้อมด้วยชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบ

ก็พบกองเลือดหยดเลือดอยู่ที่พื้น

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วทั้งคู่
เพราะว่าผู้ก่อเหตุแม้จะเป็นมือปืน
แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
คนเจ็บที่ถูกยิงก็คือนายสมหวังยิ้มวิไลอายุเจ็ดสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด

ชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสมเดชหลายมณี
รุ่นราวใกล้เคียงกันละฮะอายุเจ็ดสิบปี
เป็นอดีตนายกอบตเกาะไร่บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เพราะว่าถูกกระสุนปืนของตัวเอง
ถากศีรษะด้านขวาญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราชนะครับ
ทีนี้ภรรยาของคนที่ถูกยิงนะฮะคือนางวนิดาวงสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปี

โดยจอดอยู่ข้างรถกระบะของสามีเธอ
ซึ่งสามีเธอกำลังจะขับรถไปรับคนป่วยที่โรงพยาบาลบ้านโพ
ตอนนั้นเห็นว่าเป็นเพื่อนกันกับคุณ
ภรรยาก็แนะนำให้สามีไปไปทักทายเขาหน่อยสิ
เดินไปทักทายเขาหน่อยเพราะว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันมานานนะครับ
สามีของเธอนะฮะก็คือนายสมหวังก็เลยเดินจากรถ
ทักทายนายสมเดชที่จอดรถอยู่เหมือนกัน
แต่หลังจากนั้นไม่นานพอสามีของเธอเดินกลับมาที่รถของเธอนะฮะ
นายสมเดชเดินตามมาติดแล้วก็ชักปืนออกมายิงเลยคุณ
ยิงสามถึงสี่นัดนะครับต่อหน้าเธอเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปแย่งปืนนายสมเดช
พบว่าเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดนะครับ
แล้วก็ต้องรีบนำตัวคนที่ถูกยิง
พร้อมกับนายสมเดชที่ได้รับบาดเจ็บจากลูกกระสุนปืนของตัวเอง

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังสร้างความงุน

โดยเฉพาะนางวนิดา ภรรยาของนายสมหวัง
งงอยู่เกิดอะไรขึ้น

ที่ไปทักไปคุยกันคุยกันเรื่องอะไร

รองผู้บังคับการจังหวัดฉะเชิงเซาเปิดเผยนะฮะว่า
ทั้งสองคนที่แท้ก็เป็นเพื่อนรักกันจริง
จึงยังทำให้ไม่ทราบสาเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุก็แยกย้ายกันไปรักษาอาการบาดเจ็บ
จึงต้องรอให้ทั้งสองคนอาการดีขึ้นก่อน
แล้วทำการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะฮะ
ส่วนมือปืนนะคุณคนก่อเหตุที่มีบาดแผล
อยู่แถวบริเวณศีรษะด้านขวาแถวขมับเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะว่าเขาตั้งใจยิงตัวเองตาย
หรือว่าแค่กระสุนลั่นแล้วก็มันโดนศีรษะเขานะฮะ

เพื่อนรักยิงกันเองนะฮะ